สดนะคะจากแยกราชปรารบนะคะที่มุ่งหน้าไปที่ช่วงดินแดง
จะมีส่วนที่เป็นใต้ทางด่วนนะคะมีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นที่บริเวณนั้น
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราพร้อมที่จะรายงานเข้ามานะคะ
สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงคุณวิมลวันคะเชิญค่ะ
ขออภัย นะคะคุณวิมลวัน เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยอะค่ะเชิญค่ะ คุณวิมล วรรณครับ
กันอยู่ที่บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วก็ยึดเป็นพื้นที่ในการปักหลักชุมนุมมาตั้ง
ชาสงเคราะห์ไปทางแฟลตดินแดงนะคะเราจะเห็นว่ารถจีโน่นะคะซึ่งเป็นรถที่ผสมสารเคมีบางอย่างนะคะกำลังมีการเข้าไปในพื้นที่ค่ะ ในส่วนของกำลังเจ้าหน้าที่ คุณคุณวิมลวรรณครับ
ตอนนี้รู้สึกสัญญาณจะ เงียบเงียบอะ มาแล้วนะฮะบริเวณ ถนน ดินแดง
คุณวิมลวันคะขออภัยคืออาจจะสัญญาณติดขัดนะคะ
เพราะว่าจะยังไม่ได้ยินเสียงคุณวิมลวัน
แต่คุณวิมวลวันอยู่กับเราก่อนพยายามที่จะคุยกับเรานะคะ
ถ้าเกิดได้ยินเสียงเดี๋ยวเราจะปล่อยเสียงคุณวิมลวันต่อเนื่อง
แต่ดูภาพไปก่อนนี่คือภาพสดตอนนี้
อย่างที่คุณวิมวลวันรายงานนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่กำลังพยายามที่จะกระชับพื้นที่นะคะ
ที่บริเวณแยกดินแดงก็คือมีกลุ่มผู้ชุมนุม
อยู่ที่บริเวณตรงนี้เนี่ยต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่าย
มีรถจีโน่นะคะที่เจ้าหน้าที่เตรียมที่จะมาใช้
ในการกระชับพื้นที่นะคะคุณวิมลวันคะ
พอที่จะรายงานเข้ามาได้หรือยังคะ
คือสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเท่าที่ เป็นสถานการณ์
เมื่อช่วงเย็นเย็นค่ำเนี่ย
ผู้ชุมนุมที่มุ่งหน้าจากอนุโสรีชัยสมรภูมิ
หลังจากที่แกนนำเขาประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนะครับ
ของกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยบอกว่าขอยุติการชุมนุม
แต่ยังมีผู้ชุมนุมที่ยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่นะฮะ
เหมือนกับการชุมนุมหลายครั้งที่ผ่านมานะครับ

เราได้เห็นเจ้าหน้าที่ก็กำลังเคลื่อนตัวนะคะ
ค่อยเดินกันไปแล้วก็พยายามที่จะไปยืนเป็น แถวขึ้นไหม
ได้ยินเสียงคุณเมื่อวันนิดหน่อยไม่เป็นไร
คุณวิมวลวันถ้ารายงานได้เชิญนะคะ

เดี๋ยวเราจะลองต่อสัญญาณคุณวิมลวันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
สถานการณ์ที่สามเหลี่ยมดินแดงดิฉันไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่านะคะ

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการกรูเข้าไปบริเวณถนนดินแดง
ไปทางแยกประชาสงเคราะห์ซึ่งเป็นจุดเดิมนะคะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ปักหลักในการปะทะกับทางเจ้าหน้าที่
ตลอด สองถึงสาม วันที่ผ่านมาค่ะ
จะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะมีการเตรียมรถจีโน่
ไว้สแตนบายถึงสองคันรถน้ำอีกสองคันนะคะ
เพราะว่าการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุม
มีการมาปักหลักตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายสามนะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ใช้ตู้คอนเทนเนอร์นะคะปิดกั้นเพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมไปทางรอหนึ่งพันหนึ่งรอได้ค่ะ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็รวมตัวกันที่บริเวณสามแยกดินแดง
ภาพในขณะนี้นะคะ ทางตำรวจนะคะได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชน
ให้ถ่ายทำข่าวอยู่ที่บริเวณแนวด้านหลังของตำรวจนะคะเพื่อความปลอดภัยของทางด้านของสื่อมวลชนเอง
ตอนนี้ตำรวจประมาณสามกองร้อยนะคะยังคงตรึงกำลังอยู่ที่แยกดินแดง
ฝั่งของถนนดินแดงทั้งหมดเลยค่ะ
กำลังเติมกำลังกันเข้าไปอย่างเต็มที่นะคะก่อนที่จะมีการใช้รถจีโน่นะคะ
เพื่อที่จะกดดันกลุ่มผู้ชุมนุมให้ยุติการชุมนุมในวันนี้
ก่อนเวลาเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ
ครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผู้ชุมนุมเขาบอกว่าเขาจะถอยล่นไปที่

นั่นแสดงว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งค่ะที่เอ่อ
หรือว่ามีผู้ชุมนุมจำนวนมากนะคะ
ในการอยู่ในพื้นที่ค่ะ
นี่เป็นที่แยกดินแดงนะฮะ
คือเดิมเนี่ยทางผู้ชุมนุมก็มีจุดมุ่งหมายจะไปให้ถึง
ซึ่งเป็นพื้นที่ค่ายทหารหน้าบ้านพักของพลเอกประยุทธ์
นายมนตรีเพื่อไปยื่นข้อเรียกร้อง
เรื่องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนะครับ
แต่ว่าก็มาอยู่ตรงที่ดินแดงตรงนี้ยังไม่สามารถเข้าไปถึงตรงนั้นได้นะฮะ
ดังนั้นนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นความพยายามของเจ้าหน้าที่ที่จะกระชับพื้นที่นะคะ
คุณผู้ชมดูแผนที่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ
เราทำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นอยู่ที่จุดไหนอย่างไรบ้าง
ตั้งใจที่จะมุ่งหน้าไปที่รอหนึ่งตามจุดที่สองที่เราขึ้นภาพเอาไว้นะคะ
แต่จุดนั้นอย่างที่ทีมข่าวของเรารายงานว่าจะมีตู้คอนเทนเนอร์กั้นเอาไว้ก็เลยไปไม่ได้
ก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่แยกดินแดงตามภาพซ้ายมือภาพอาจจะมืดนิดนึง
เพราะว่าในจุดที่เจ้าหน้าที่ของเรายืนอยู่ก็อยู่ที่แถวด้านหลังเจ้าหน้าที่นะคะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรในเรื่องของการกระชับพื้นที่
เดี๋ยวจะให้คุณเมื่อวันรายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ
เดี๋ยวเราจะเจาะจอยท่านดูเป็นระยะเหมือนเดิมกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าสถานการณ์การชุมนุมในขณะนี้ก็ถือว่า
ของวันนี้เนี่ยแม้ว่าแกนนำจะประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
แต่ว่าผู้ชุมนุมบางส่วนยังอยู่ในพื้นที่ของการชุมนุมณขณะนี้อยู่